แต่นี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่แนะนำนะคะ
เพราะว่ามีเว็บไซต์เกี่ยวกับชายรักชาย

ปล้นทรัพย์เขา
แล้วก็ตำรวจจับกลุ่มได้สามคนนะคะ
ยอมรับว่าทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้ง
ได้เงินไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

นายพัทรัสยาสงวนรำ
และเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี

ร่วมกันก่อเหตุปล้นทรัพย์เหยื่อที่เป็นกลุ่มชายรักชาย
จับกุมได้ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งย่านมีนบุรีค่ะ
หลังได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย
ว่าถูกคนร้ายสามคนนี้ปล้นทรัพย์เงินสดห้าหมื่นบาท
พร้อมโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
นายอนุวัฒน์ผู้ต้องหาให้การแบบนี้นะคะ
จะเลือกเหยื่อจากเว็บไซต์หาคู่ของกลุ่มชายรักชาย

แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับผู้เสียหายผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ตัวเองจะใช้รูปถ่ายของคนอื่น
เป็นรูปถ่ายของชายหนุ่มหน้าตาดี
เป็นรูปโปรไฟล์ปลอมซื้อขายบริการ

นะคะดังนั้นโปรไฟล์ในไลน์เนี่ย
คือบางทีส่วนใหญ่เขาใช้ภาพจริงกันเท่านั้นแหละ
แต่ว่าก็มีคนที่ใช้ช่องทางตรงนี้
หาโอกาสทางธุรกิจแบบผิดแบบนี้เหมือนกัน

คุยกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์คุยไปคุยมา
ก็นัดเจอ นัดเจอกันนอกสถานที่

ขับรถจักรยานยนต์ออกมารับเหยื่อ

ซึ่งเป็นจุดที่ตัวเองแล้วก็เพื่อนไปดักรออยู่
แล้วก็ใช้ปืนข่มขู่ผู้เสียหาย
แต่ต้องบอกว่าเป็นปืนปลอมนะคะ

เริ่มทำมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้ง
รวมมูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
นายอนุวัฒน์ยอมรับว่าสาเหตุที่ลงมือปล้นทรัพย์ผู้อื่น
เนื่องจากโกรธแค้น
ก่อนหน้านี้เคยถูกกลุ่มชายรักชาย
ปล้นทรัพย์ในลักษณะเดียวกัน
ตัวเองเคยโดนก็เลยมาทำคนอื่นบ้าง

ข้อหาปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนปลอมในเวลากลางคืน

และร่วมกันมีเครื่องวิทยุคมนาคม

แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ